เมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปี
เขาไปร้องทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
บอกว่าผมเนี่ยตกเป็นผู้เสียหายผมถูกพริตตี้สาววัยสามสิบต้น
หลอกให้รักหลอกให้หลงแล้วก็หลอกให้โอนเงินไป
คือเหมือนกับอ้างว่าจะไปทำธุรกิจขอเงินหน่อย
เขาก็บอกว่าก็คบกันก็รักกันก็เลยให้เงินแต่มันให้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อย

ไปอยู่คอนโดกับเขาแล้วก็โอนให้ตลอด
ใช่ก็โอนให้ตั้งแต่เขายังไม่ตกลงเป็นแฟนเลย
จีบกันก็โอนเงินให้เขาแล้วแล้วพอเป็นแฟนยิ่งโอนเยอะขึ้นนะคะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะทางผู้เสียหายเขาออกมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนพร้อมกับทนายรณรงค์นะคะ
ชื่อในโอนามสมมุตินะคะคนนี้อายุ๒๗

รู้จักกับพริตตี้สาวที่ชื่อว่านาเดีย
ช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาไปเจอกันที่ร้านอาหาร
เจอปุ๊บถูกใจปั๊บขอเบอร์โทรเลยแลกไลน์กันเลย
นาเดียบอกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเสื้อผ้านำเข้า
พอคุยกันได้หนึ่งสัปดาห์เจ็ดเมษายนนาเดียขอให้โอนเงินไปให้
รู้จักกันอาทิตย์เดียวนะครับขอให้โอนเงินไปให้
เขาก็โอนเงินไปให้สามครั้งรวมแล้วเก้าหมื่นกว่าบาท
โดยนาเดียบอกว่าจะยืมไปลงทุนทำธุรกิจ
หลังจากนั้นก็เลยตกลงเป็นแฟนกันก็เดี๋ยวจะทำธุรกิจร่วมกัน
ฝ่ายชายก็ย้ายไปอยู่บ้านฝ่ายหญิงอยู่ในซอยลาบประเขาเจ็ดสิบเก้า
อยู่มาวันหนึ่งมีตำรวจสอนอบึงกลุ่ม
ไปจับกลุ่มนาเดียต่อหน้าต่อตาผู้ชายคนนี้ค่ะ
นาเดียโกหกว่าเธอโดนผู้มีอิทธิพลกลั่นแกล้ง อืม
แต่ทุกครั้งที่โอนเงินให้จะโอนเงินเข้าบัญชีน้องชายของนาเดียนะคะ
นาเดียก็อ้างว่าบัญชีของเธอถูกอายัด
เดือนที่ผ่านมาชายหนุ่มคนนี้บอกว่าเริ่มสงสัยในตัวนาเดีย
ก็เลยตัดสินใจไปโรงพักที่บึงกลุ่มสนบึงกลุ่มค่ะ
ไปถามตำรวจว่าอ๋อคุณตำรวจที่วันนั้นคุณตำรวจไปจับนาเดียแฟนผมเนี่ย
เป็นแบบถูกกลั่นแกล้งแกล้งกันหรือว่ามันโดนคดีกันจริง
ตำรวจบอกว่าอ๋อไปจับนาเดียเพราะนาเดียถูกเป็นถูกแจ้งความดำเนินคดีข้อหาช่อโกง
แล้วก็ไปเจอหมายเรียกด้วยค่ะเกี่ยวกับคดีช่อโกงเยอะเลยนะคะ
ส่งไปที่บ้านของนาเดียค่ะชายหนุ่มคนนี้ก็เลยมั่นใจว่าถูกหลอกแน่
ก็เลยตัดสินใจย้ายออกจากบ้านนาเดียแล้วก็เอาเรื่องนี้มาร้องทุกข์กับทนายรณรงค์ค่ะ
ไปเที่ยวนะครับแล้วก็เหมือนเจอตัวเขาแล้วก็เหมือน ได้มีการขอไลน์อะไรกันอย่างนี้ครับ
เบอร์ติดต่อครับ แล้วก็เหมือนเขาแสดงตัวว่าเขาเป็น เหมือนเอ่อค้าขายที่เป็นเหมือนเสื้อผ้านำเข้าจากจีนรายใหญ่ที่แพลตินัมมันนะครับ
แล้วก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็เหมือนเขาให้ดูให้หลงเชื่อครับในเรื่องที่เขาทำนะฮะ
ที่เขาทำธุรกิจที่จีนเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าครับ พอเรา ได้ได้ทำธุรกิจร่วมกันนะครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยก็เหมือนรู้สึกว่าชอบคอกันรู้สึกเชื่อใจว่าเขาดูแบบว่า ทำธุรกิจแล้วก็ทำงานเป็นคนเก่งอะไรอย่างนี้
แล้วก็ชอบคอกันแล้วก็หลังเนี่ยก็เหมือนเป็นแฟนกันนะฮะประมาณนั้นเหมือนเป็นแฟนกัน
ก็ หลังเขาเนี่ยเหมือน บอกว่าบัญชีเขาเนี่ยโดนที่บ้านนะฮะที่เป็นเหมือนผู้มีอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ยอายัด
อันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบขยายผลเพิ่มว่าถูกหลอกจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นการให้โดยเสน่หา
แล้วก็การให้ในลักษณะแบบนี้มันจะสามารถไปแจ้งความดำเนินคดีกับฝ่ายหญิงเขาได้ไหมอืม
แต่ปัญหาก็คือมีผู้เสียหายรายอื่นด้วยนะคะ คือมันมีผู้เสียหายหลายคนที่ถูกหลอกในลักษณะแบบนี้ ครับ
มีอีกคนนึง ชื่อในเบิ้ลนามสมมุตินะคะอายุยี่สิบเก้าเขาออกมาเปิดเผยว่าถูกนาเดียคนเดียวกันเลยผู้หญิงคนนี้ค่ะ
หลอกเอาเงินเหมือนกันรู้จักกันเดือนกันยายนปีที่แล้วเป็นช่วงที่เขาทะเลาะกับแฟน
ก็เลยตัดสินใจออกจากบ้านที่อยู่กับแฟนแล้วก็มารู้จักนาเดียผ่านเพื่อน
แล้วนาเดียก็หลอกให้เขาลงทุนทำธุรกิจเสื้อผ้านำเข้าจากจีนเหมือนกันแล้วก็ถูกหลอกเอาเงินไปเหมือนกันนะคะ
เขาหลอกหมดเลยครับตอนนั้นคือเราเชื่อเราจะไม่รู้แต่พอเราออกมาแล้วเรามาไล่เรียงลำดับต่างๆก็คือสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดหลอกไม่ว่าจะเป็นการชักชวนลงทุนเสื้อผ้าจากจีนตั้งแต่แรกที่เขา เอ่ยมาว่าจะได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์
แล้วก็ร้านที่เขามีประตูน้ำประตูน้ำเขาก็อ้างว่าเป็นหุ้นส่วนก็ไม่มีอยู่จริง
พอผมออกมาจากเขา แล้วผมก็มาเจอแฟนผม ซึ่งตอนที่ผมออกไปผมทะเลาะกับแฟนไงแล้วไปเจอเพื่อนผมแล้วก็เจอเขาไปชวนลงทุนมันก็เลยไปกันใหญ่
ผมก็เลยอ๋ออย่างนี้นี่เองก็เลย ถูกหลอกแล้วล่ะ

แซ่บเวอร์ชื่อร้านนะคะใช่ค่ะเราตามไปถึงร้านแต่ไม่เจอนาเดียนะคะ
พนักงานของร้านก็เลยบอกว่างั้นคุยโทรศัพท์กับนาเดียไหม
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยโทรศัพท์ด้วยเธอบอกว่าเรื่องทั้งหมดไม่จริง
เธอไม่ได้หนีไปไหนเธอยังใช้ชีวิตตามปกติ
ตอนนี้กำลังปรึกษาผู้ใหญ่อยู่ว่าพร้อมเมื่อไหร่เธอจะออกมาพูดความจริงฝั่งเธอบ้างค่ะ
ไม่ใช่ความจริงเดียไม่รู้จะพูดยังไงดีเดียเดียไม่ได้หนีไปไหนค่ะเดียมีตัวตนในทำงานทุกวัน แล้วเดียก็ไม่ใช่พริตตี้นะคะเอาข่าวเดียไปลงเดียรู้สึกว่าโอเคเดียอาจจะสวยแบบพริตตี้แต่ว่าเดียไม่ได้พริตตี้ค่ะพี่ เดีย เดียเป็นคนธรรมดาค่ะ เดียเป็นคนธรรมดา ครับ ครับ อืม คุณ คุณเดียแล้วเรื่อง ครับ
เนี่ยพอนาเดียคุยกับทีมข่าวของเราเสร็จปุ๊บนะเหมือนกับส่งโทรศัพท์ให้แม่ของเธอคุยด้วย

ผู้ใหญ่ของเราให้เราติดต่อกับคุณอัจฉริยะ

ท่านคุณอัจฉริยะได้ลงมาช่วยเหลือเรา

หมายถึงว่าติดต่อกับทนายอะครับ

อ๋อ พี่คือเมื่อเช้านี้พอเรารู้ข่าว
ผู้ใหญ่ทางเราก็ประสานงานให้
ทำไมถึงต้องให้ผู้ชายอะครับ

โอนเงินเข้าบัญชีน้องชายครับเรื่องนี้อะ

มันเป็นเรื่องคำจากการทำธุรกิจของเขา

คุณอย่าถามเลยคุณรอใจเย็นนิดนึงเนาะ
เอาไว้เดี๋ยวคุณอัจฉริยะจะเป็นคนแถลงข่าวเอง

เดี๋ยวก็จะเยอะขึ้นคือนิ่งดีกว่าค่ะแล้ว
ก็เดี๋ยวคุณรอนิดนึงเนาะ เดี๋ยวน้องกับคุณอัจฉริยะก็จะออกมาพูดนะคะ

ใช่ค่ะเพราะว่าเดียเนี่ยเขาไม่เคยมี
จะปิดบัง ทุกครั้งที่เวลา

อืมคือถ้าฟังจากแม่ของนาเดียเนี่ย

ฝั่งของผู้ชายที่บอกว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อของนาเดีย

ฝั่งของนาเดียเนี่ยแม่บอกว่าเดี๋ยวจะไปขอความช่วยเหลือจาก

แต่ว่าทีนี้ค่ะสิ่งที่ต้องตรวจสอบก็คือเส้นทางการเงิน
ที่หนุ่มโอนให้นาเดียค่ะ
เพราะว่ามีรายงานข่าวบอกว่าเหมือนกับ
โอนให้อีกบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีน้องชาย
แล้วก็โอนให้กับอีกบัญชีนึงซึ่ง

นาเดียให้โอนเงินไปให้คนที่ชื่อว่า
มะลิโพพิทยาหรือมะลินะคะ

ก็เลยคาดว่าเนี่ยบัญชีอันนี้ค่ะ
เกี่ยวข้องกับแชร์แม่มณี
วันนี้ทางผู้เสียหายเอาหลักฐานการพูดคุย

มะลิก็ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้
กลุ่มแชร์ที่เขาจัดตั้งขึ้นมาล้มไปห้าเดือนแล้ว

กติของเขา ชื่อเขาก็มีที่เขาขึ้นโพสต์อะไรของเขาใช่ไหมชายแม่มะลิ
ทีมข่าวของเราไปได้ข้อมูลมาว่าเคยมีคดีเกี่ยวกับการโกงแชร์
แต่อันนี้เป็นรายงานข่าวเบื้องต้นเดี๋ยวตรวจสอบให้เพิ่มเติม
แต่ว่าก็มีเหยื่อรายอื่นนะคะที่ถูกนาเดียโกงก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ทีนี้ค่ะผู้เสียหายที่ออกมาร้องเรียนแบบนี้
ทนายรณรงค์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบเอกสารหลักฐานให้ละเอียดก่อนว่าจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างนะคะ
เบื้องต้นก็จะพาไปแจ้งความภายในสัปดาห์นี้ก็จะมีการดำเนินคดีกับนาเดียข้อหาช่อโกง
ส่วนจะเชื่อมโยงไปถึงความผิดข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์หรือเปล่าต้องตรวจสอบเพิ่มนะคะ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าจะมีการดำเนินคดีกันยังไงได้บ้าง
ครับ คือพอพลาดไปแล้วเนี่ยมันมันเรียกคืนยาก
หมายถึงเงินใช่ไหม จริง ใช่คือคือต้องใจแข็งหน่อยอย่าไปแบบโอ้โหหลงเชื่อ
แล้วก็โอนเงินทำอะไรกับใครง่ายคือไม่ใช่แค่ผู้ชายกับผู้หญิงนะ
เรื่องนี้หลอกเล่นแชร์ลงทงลงทุนเนี่ยพอเผลอไปแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยโอ้โหกว่าจะฟ้องร้องคดีความได้คืนมาเนี่ยยาก
ต้องระวังไม่น่าขอยืมเงินคุณภาคภูมิสักนิดนึงก็ไม่ได้เลย
ได้ครับผมไม่อยากมีคดีความ